กรณีคู่รักขวัญใจวัยรุ่นอย่างจิ๋วสี่จีตีไวไฟบี้กุ๊บกิ๊บค่ะ
ใช่แล้วค่ะก็โดนกระแสวิพากษ์วิจารณ์ต่างนานานะคะ
มีเนื้อหาที่ค่อนข้างจะหยาบคายแล้วก็เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับเรื่องบนเตียงมากจนเกินไปค่ะ
ที่ทำลงช่องทางโซเชียลมีเดียถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก
ว่าแม้เนื้อหาจะสื่อให้เห็นการใช้ชีวิตฉันสามีภรรยาและดูเป็นจริงไร้การปรุงแต่ง
แต่ถ้าว่าชาวเน็ตบางคนไม่ขำด้วยเพราะการใช้คำพูดของทั้งคู่ดูหยาบคายพร่ำเพรื่อ
และการพูดเรื่องบนเตียงที่แม้จะเป็นเรื่องปกติของสามีภรรยาแต่ก็โจ่งครึ้มจนเกินงาม
ก็ตำหนิที่แม้กุ๊บกิ๊บจะเป็นไอดอลของคุณแม่วัยรุ่นแต่ความสนุกเกินพอดีในรายการ
ก็ทำให้ภาพของคุณแม่ยุคใหม่ของเธอเสียหายไม่น้อย
ขณะที่แฟนคลับบางส่วนเสียดายที่คิดว่าเนื้อหาของรายการจะคล้ายคลึงกับแบบฉบับประเทศเกาหลี
ที่เป็นการเลี้ยงดูลูกแบบคนยุคใหม่ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อผู้ชมมากกว่านี้
ถึงแม้จะมีกระแสต่อต้าน แต่ผู้ชมบางกลุ่มมองว่า รายการซึ่งโพสต์ให้ชมในโลกออนไลน์
ไม่มีการจัดเรตติ้งผู้ชม จึงไม่มีการเซ็นเซอร์ และทำให้ได้อรรถรสแบบเรียลิตี้
ซึ่งก็เป็นความบันเทิงสำหรับคนเฉพาะกลุ่มเท่านั้นไม่เห็นต้องคิดมากหรือพากันตั้งแง่วิจารณ์ขนาดนี้
ขณะที่บางความเห็นเชื่อว่าเป็นเพียงการสร้างกระแสให้รายการถูกพูดถึงเท่านั้น แต่แท้จริงแล้วไม่ได้มีอะไรเป็นพิษเป็นภัยอย่างที่ถูกวิจารณ์ค่ะ